เรื่องราวของความเชื่ออันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมนะที่เรานำเสนอเนี่ย
มันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่ามีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นสาวขายพวงมาลัย
ขายพวงมาลัยอยู่ดีเธอมีอาการแปลก
คล้ายกับควบคุมตัวเองไม่ได้
ใช่แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็แตกตื่นฮือฮามาก
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

พี่จารึกพี่จารึกเนี่ยนะคะที่บ้านเขาก็คือตั้งโต๊ะบูชากุมารทอง

พี่จารึกคนนี้กำลังนั่งขายพวงมาลัยดอกไม้
อยู่ริมถนนตามปกติเหมือนทุกวันเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะมีหญิงสาวคนหนึ่งขับรถกระบะสีดำ

เพื่อที่จะมากราบไหว้พระบรมธาตุเจดีใช่ไหม
ทันใดนั้นพี่จารึกก็มีอาการผิดปกติเลยทันทีค่ะ
หลังจากที่เห็นผู้หญิงคนนั้นขับรถกระบะเข้ามา
มีเสียงร้องโวยวายแล้วจับใจความได้ว่า
ว่าพระแม่อุมาลีเสด็จมา
แล้วก็ลุกขึ้นมาร่ายรำทันที ครับ

เมื่อหญิงสาวที่ขับรถมาเห็นเข้านะ
เขาเดินตรงเข้ามาเลยเดินตรงเข้ามาเดี๋ยวคุณดูนะ
เราจะมีภาพวงกลมสีแดงนะคะคือพี่คนที่เป็นผู้หญิงที่ขับรถกระบะสีดำมา
คนที่ผมยาวนี่คนนี้คนที่ยกมือไหว้อยู่เนี่ยคุณผู้ชม
เขาเดินตรงมาหาพี่จารึกแล้วเขาบอกว่า ว่า
ตัวเขาเป็นร่างทรงพระแม่อุมาลี
แล้วก็มาพูดคุยกับพี่จารึกที่กำลังร่ายรำอยู่
คุยกันด้วยภาษาแปลกคือจับใจความฟังไม่ได้อะคนแถวนั้นเขาบอกอย่างนี้ ค่ะ
หลังจากนั้นพี่จารึกก็มีอาการสงบลง
พร้อมกับอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่
ขอน้ำแดงแล้วก็ขอหมากพลู
พอทุกอย่างสงบลงนะคะหญิงสาวคนนี้ค่ะ
ขับรถกระบะคันนี้ ออกไปเลย ออกไปจากวัดเลย
คันนี้เหรอคะคันนี้ค่ะ คันนี้เลยค่ะคุณค่ะ นี่นี่นี่
คันนี้นี่แหละค่ะรถกระบะคันนี้
ตั้งใจดูดีรถคันนี้คือรถที่ผ่านเข้ามาแล้วทำให้พี่จาลึกมีอาการแปลก
ลกแล้วก็ขับรถคันนี้ออกไป

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าร่างทรงพระแม่อุมาลีมาให้โชค
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วกันคุณผู้ชม